ลุ้มคลั่งมีวันไหนเราไม่ได้อ่านข่าว
ไม่มีเลย แล้วเยอะจริงๆนะคะคุณผู้ชม มีเกือบทุกวันเลยนะ
มันมีสาเหตุเรื่องจากยาเสพติดด้วย
หนุ่มคนนี้คลุ้มคลั่งกลางคืนไม่หลับไม่นอน
ในขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่นอนกันหมด
ตัวเองจะเดินอุ้มไก่ และพกมีด
อย่างนี้ชาวบ้านกลัวสิ
เพราะอะไรไม่รู้จะทำร้ายใครตอนไหน
แล้วเขาก็เลยแม่ของเขานี่แหละ

ไปดูตอนที่เขาพยายามจะล้อมจับเจ้าตัวค่ะ
ถามว่าแล้วเขาเดินไม่ได้เหรอหรือเขาเป็นอะไร

ปีกหิ้วขากันขึ้นรถกระบะแบบนั้น

บอกไม่ขึ้นหรอกนะรถอะ
อยากจะให้ไปก็อุ้มไปเองละกัน

ตำรวจสภเมืองภูเก็ตเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
ก็เลยไปจับกลุ่มหลังจากได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีชายคนหนึ่งไปคลุ้มคลั่งอารวาส

ชาวบ้านก็หวาดภาวะกันไปหมด
จับได้ที่ไหนที่ท่าเรือแหลมหินค่ะ
แล้วก็หิ้วกันขึ้นไปแบบนั้น

นายคนนี้ชื่อว่านายจารันอายุสามสิบเจ็ดปี
พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจดูตามร่างกาย
เจอในกระเป๋าเนี่ยมีอาวุธมีดสั้นสองเล่มซะด้วย

ซึ่งเป็นของโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะคะ

แม่บอกแม่นั่นแหละแจ้งเจ้าหน้าที่เอง
นี่ตำรวจลูกคุ้มคลั่งแบบนี้ตลอด
อาจจะเป็นไปได้เพราะมาจากยาเสพติดแม่บอกเลย
เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมาจริงเคยส่งไปบำบัดหลายครั้งแล้วนะ
แต่เวลากลับมาชอบกินยาบ้างไม่กินยาบ้างกินยาไม่ตรงตามเวลานะคะ
สุดท้ายก็เลยเกิดแบบนี้แม่กลัว
กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับคนอื่นเลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาตัวลูกไปบำบัดหน่อยก็แล้วกัน
ตำรวจตรวจปัสสาวะก็พบว่าเป็นสีม่วงแล้วค่ะ
เดี๋ยวส่งตัวไปบำบัดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตที่สำคัญ
เขาเคยถูกข้อหาพยายามฆ่ามาแล้วด้วยนะคะ